หนึ่งเรื่องคุณผู้ชมยังอยู่ในหน้าหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันก็คือ
ความคืบหน้ากรณีที่น้องหญิงตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิตปริศนาเนี่ยนะคะ
มีการไปชนสูตรศพนะคะก็พบว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้นไม่มี
เรื่องของการร่องรอยกระทำการถูกข่มขืนเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของค้อนที่พบในรถเทลเลอร์ก็พบว่า
ไม่ได้มีดีเอนเอของน้องหญิงด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้
แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะซึ่งนางสาวนรีการยาวิราช
หรือน้องหญิง ก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเป็นการเสียชีวิตปริศนาโดยมีนายสุรพลดาราคำหรืออ๊อฟ
ผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่กับน้องหญิง
เป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตน้องหญิงเสียชีวิตตั้งแต่ยี่สิบกรกฎาคม
ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลปทุมธานีมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์วันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ชันสูตรวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ
คราวนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือกางเกงชั้นใน

พยานหลักฐานที่สำคัญก็คือกางเกงชั้นในของน้องหญิงนี่แหละ
โดยอ้างว่านำกางเกงชั้นในของน้องหญิงใส่ถุงแยกเอาไว้
ก่อนที่จะมีแม่บ้านนำถุงนี้ไปทิ้ง
อัจฉริยะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้ไปยื่นหนังสือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อให้ตรวจสอบโรงพยาบาลการุญเวท
ว่าสิ่งที่โรงพยาบาลทำนั้นถูกต้องตามหลักของสถานพยาบาลหรือไม่
ใช่และนายอาชียะก็ประสานพนักงานสอบสวนให้ขอหมายสาร
เพื่อให้ไปขอดูกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาล
นะครับนี่คือเหตุผลที่นายอาชียะเนี่ย
อยากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพราะว่าตอนที่โรงพยาบาลแถลงเนี่ย
ข้อมูลต่างเหล่านั้นมันไม่เห็นตรงกับเรื่องของกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
นายอัจฉริยะก็เลยมั่นใจนะว่าหลักฐานจากกล้องเนี่ยน่าจะสามารถเอาผิดโรงพยาบาลได้
เพราะว่ามันไม่มีการนำกางเกงชั้นในมาใส่ในถุง
ไม่มีการดำเนินการตามที่โรงพยาบาลแจ้ง
เพราะว่าตอนแรกข้อมูลอย่างที่บอกนะคะเขาบอกว่าเอากางเกงขาสั้นใส่ถุงสีขาว ใช่ครับ
กางเกงชั้นในใส่ถุงสีแดงที่เป็นขยะติดเชื้อและแม่บ้านเนี่ยเอาไปเผาทำลาย
แต่ทีนี้พอนายอัชริยะมีโอกาสก่อนหน้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่ได้มีแม้กระทั่งถุงขาวหรือถุงแดงอะไรคือวางแบบโร่งเลย
ใช่ฮะแล้วก็นายชะยะบอกว่าภายหลังจากนั้น
โรงพยาบาลออกมาแถลงบอกว่ากล้องวงจรปิดเสีย
อ้าวตอนแรกยังได้ดูอยู่เลยตอนหลังบอกเสียยังไง
ชริยะก็เลยบอกว่าขอหมายสารไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเถอะนะ

ก็ประสานมาให้ข้อมูลส่วนนี้เพิ่มเติมจะได้ติดตามกันไปนะคะ
ส่วนเรื่องของผลการชนสูตรศพน้องหญิงออกมาก็
เป็นที่พบว่าไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ส่วนค้อนที่พบในรถเทรลเลอร์
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของการล่วงละเมิด
หรือว่าการทำร้ายโดยค้อนเนี่ยก็อาจจะตัดไปก่อน
ช่วงนี้แต่ว่า ใช่ อันนี้เป็นคำเปิดเผยของนายอาชียะนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
เขาก็ยอมรับว่าผลชนะสูตรจากทางสถาบันออกมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดทั้งสิ้น
ก็ตอนนี้จะต้องนำส่งให้ทางตำรวจเขา
ไม่ยอมเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบ
แต่สิ่งที่นายชียะเปิดเผยมา
เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของค้อนเรื่องของร่องรอยการถูกข่มขืน
แล้วก็เรื่องของร่องรอยการต่อสู้กันบนรถเทลเลอร์
ใช่ค่ะก็ถือว่ายังบอกไม่ได้นะคะว่า
อ๊อฟมีวิธีการลงมือฆ่าน้องหญิงอย่างไร
ซึ่งจะสอบสวนขยายผลเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอีกครั้ง

เชื่อว่าสามารถเอาผิดได้แล้วเพราะว่าเป็ดเองเนี่ย
ก็ให้การล่าสุดเมื่อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
บอกว่าเชื่อว่าอ๊อฟเป็นคนฆ่าแล้วก็
หลังจากนี้นะคะทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็จะดำเนินการต่อในส่วนของการสวดพระอภิธรรมศพที่จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
แล้วก็กำหนดชาปนกิจศพวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมด้วย
ส่วนเรื่องการชนสูตรเนี่ยนะคะตอนนี้ส่งไปที่สภบางปะอิน พระนครศรีอยุธยาแล้ว
แล้วก็คาดว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้องได้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ว่าได้รับรายงานผลชนะสูตรฉบับสมบูรณ์แล้ว
คาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
รายละเอียดอื่นใดไม่ขอเปิดเผยนะครับ
ตอนนี้คำเปิดเผยก็มาจากนายอาชญะอย่างเดียวเลยนะครับ